เรื่องของการก่อสร้างโรงไฟฟ้าที่กระบี่

ชะลอโครงการก่อสร้างออกไปโดยรัฐบาลค่ะ

ในการที่จะตัดสินใจเริ่มโครงการนี้
เพื่อให้ทันต่อความต้องการในการใช้ไฟฟ้า
ของภาคใต้ที่ขยายตัวอย่างรวดเร็ว

การก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินที่กระบี่
ก็เริ่มออกมาสนับสนุนโครงการนี้แล้วนะคะ
ติดตามได้จากรายงานของคุณไกรพรมมิค่ะ
ป้ายผ้าสนับสนุนโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหิน
เทคโนโลยีสะอาดที่จังหวัดกระบี่
เป็นการแสดงความคิดเห็นของชาวกระบี่

เพื่อรับฟังความคิดเห็นของคนในพื้นที่
ชาวบ้านหมู่แปดตำบลปากาศัยอำเภอเหนือคลอง
ที่อยู่ไม่ห่างไปจากพื้นที่โรงไฟฟ้า
รวมตัวกันเขียนป้ายผ้าสนับสนุนโครงการนี้
และมั่นใจว่าโรงไฟฟ้าถ่านหินเทคโนโลยีสะอาด
จะไม่ส่งผลกระทบด้านสุขภาพ
เพราะในอดีตเคยอยู่ร่วมกับโรงไฟฟ้า

เพราะคนระแวกนี้ทำมาโรงไฟฟ้าเป็นส่วนใหญ่
แล้วก็ชาวบ้านที่เป็นข้าราชการที่อยู่ระแวกนี้
เป็นข้าราชการและรัฐวิสาหกิจ
แล้วก็ชาวบ้านทำสวน สนับสนุนโรงไฟฟ้ามีตลอด
ชาวบ้านไม่มีผลกระทบกับโรงไฟฟ้าเลย

ชาวบ้านที่อยู่กับไฟฟ้ามาตรงนี้

ไม่มีผลกระทบไม่มีสิ่งแวดล้อมไม่กระทบอะไรเลย
เช่นเดียวกับชาวบ้านหมู่หนึ่งตำบลคลองขนาน
ที่ให้การสนับสนุนโครงการ

อดีตพนักงานโรงไฟฟ้าลิกไนท์กระบี่
ที่ยืนยันว่าแม้ปัจจุบันจะอายุ เจ็ดสิบ ปีแล้ว
ก็ยังสุขภาพแข็งแรง
ถ้าเป็นห่วงผมว่าผมอายุปูนนี้แล้วมัน

เพราะเมื่อก่อนผมเอามือดันฐานหิน
อย่าให้ตกจากรางเมื่อก่อน
เพราะเมื่อก่อนพอรถเอามาเทที่ในหลุม
กว่าจะลากสายพานขึ้นไปต่อเผา
มันจะมันเกะกะเลยเอามือดันเอาไว้

กำลังผลิตไฟฟ้าภาคใต้ปัจจุบันอยู่ที่ สามพันเจ็ดสิบห้า เมกะวัตต์
ความต้องการไฟฟ้าขยายตัวเฉลี่ยร้อยละห้าต่อปี
กำลังผลิตที่มีอยู่จะเริ่มไม่เพียงพอในปี สองพันห้า
แต่กฟผ.ยังสามารถส่งกระแสไฟฟ้าจากภาคกลางมาช่วยได้ หกร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์
แต่ถ้าไม่สามารถพัฒนาโรงไฟฟ้าในพื้นที่ภาคใต้ได้เพิ่มเติม
ไฟฟ้าในภาคใต้จะไม่เพียงพอตั้งแต่ปี สองพันห้า

โรงไฟฟ้าถ่านหินกระบี่กำลังผลิต แปดร้อย เมกะวัตต์
จะเข้ามาเสริมความมั่นคงในระบบตั้งแต่ปี สองพันห้า
ขณะที่โรงไฟฟ้าถ่านหินจะต้องใช้เวลาในการพัฒนาโครงการประมาณ สี่ถึงห้า ปี
ดังนั้นแม้รัฐบาลจะชะลอการเดินหน้าโครงการนี้ออกไป
แต่ก็มีเวลาตัดสินใจเพิ่มเพียงหนึ่งปีเท่านั้น
เพราะหากไม่เริ่มก่อสร้างในปี สองพันห้า

ครับแต่ตอนนี้เนื่องจากจะเลสไปแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นเองนี่ก็ต้องต้องนับย้อนหลังอีกสี่ปี
นะว่าว่าเนี่ยจะต้องต้องเมื่อไหร่
แต่ตรงนี้ผมก็คิดว่าจะต้องต้องมีความชัดเจนในเร็วนี้นะครับ
ว่าจะจะดำเนินการอย่างไรเกี่ยวกับโรงไฟฟ้าถ่านหิน
อย่างน้อยภาคใต้เองเราก็ต้องควรจะมีโรงไฟฟ้า
เพื่อความมั่นคงที่จะพึ่งพาตัวเองในภาคใต้
ในกรณีถ้าเกิดเหตุภัยพิบัติอะไรซึ่งไม่คาดคิดขึ้นมาเนี่ย
ถ้าเกิดไฟจากภาคกลาง เข้ามาไม่ได้หรือส่งมาไม่ได้
ส่วนข้อเสนอของพรรคประชาธิปัตย์
ให้เปลี่ยนจากการใช้เชื้อเพลิงฐานหิน

จะต้องเริ่มกระบวนการต่างใหม่
เช่น การจัดทำรายงานผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม

และยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องความเสี่ยงเชื้อเพลิง
ไทยพึ่งพาก๊าซธรรมชาติมากเกินไป
เกือบร้อยละเจ็ดสิบของการผลิตไฟฟ้าทั้งหมด
ไกรพรหมิ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน